ค่ะ คริสตศาสนิกชนคาทอลิกจำนวนมากเดินทางเข้าร่วมพิธีมิสซาตั้งจิตอธิษฐาน น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรัก
โดยบาทหลวงอนุชาชัยเดชผู้อำนวยการสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถือ เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชาวไทยทั้งประเทศ คือ เหมือนกับว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขา มีเขา มี
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างทั่วถึง
ด้านพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิช
ประมุขแห่งอัครสังคมณฑลกรุงเทพ
และประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
นี่เป็นความโศกเศร้าอาดูรและความสูญเสียอันใหญ่หลวงของประสบกนิกรชาวไทยทุกคน
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
โดยสภาพระสังฆราชแคทอลิกแห่งประเทศไทย
ขอเชิญชวนให้คริสตศาสนิกชนคาทอลิกในประเทศไทย
และขอให้วัดคาทอลิกทั่วประเทศ
ประกอบวัจนพิธีกรรมและพิธีบูชาขอบพระคุณ
ถวายเป็นพระราชกุศลเป็นเวลาเก้าวัน
พร้อมทั้งให้ภาวนาเป็นพิเศษในบทภาวนาเพื่อมวลชนทุกวันอาทิตย์

รวมทั้งยังเชิญชวนพี่น้องคริสตศาสนิกชนทั้งหลาย
ร่วมน้อมอาลัยร่วมจิตอธิษฐานภาวนา
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช